เดี๋ยวช่วยช่วยกู้บ้านได้ประมาณสองล้านค่ะ
แล้วก็บอกด้วยนะว่าเดี๋ยวหาช่างรับเหมาให้
ตกลงปลงใจค่ะหลังจากนั้นผ่านไป

สภาพคือผู้รับเหมาทิ้งงานนะคะบ้านไม่เป็นบ้านนะคะดูคลิปค่ะ
นี่นี่สรุปสร้างเสร็จหรือยังไม่เสร็จ ยังไงนะ
มันอยู่ไม่ได้ค่ะสภาพนี้คือยังอยู่ไม่ได้แน่นอน
เอามาโพสต์คลิปแล้วก็ระบุข้อความนะคะบ้านล้านเก้าได้แค่นี้เนี่ยนะ
เวรกรรม ประเด็นน่าสงสัยคือบุคลากรบางคนของสถาบันการเงินมีเอี่ยวหรือเปล่า
ธนาคารแห่งหนึ่งในแม่เหี่ยจังหวัดเชียงใหม่ค่ะ
ผู้สื่อข่าวเห็นคลิปนี้แล้วเห็นใจค่ะ
ลงพื้นที่ไปดูซิมันเป็นยังไงความจริง
ไปพบกับนางสาวปียนุชสุดเสนาอายุสามสิบหกปีเป็นเจ้าของบ้านหลังนี้ล่ะค่ะ
เธอบอกว่าบ้านหลังนี้อยู่ในซอยวังสิงห์วังสิงห์คำสิบสี่ตำบลป่าแดดอำเภอเมืองจังหวัดเชียงใหม่
พาผู้สื่อข่าวเดินดูสภาพบ้านค่ะบนพื้นที่ห้าสิบเจ็ดตารางวามีการก่อสร้างเกือบแล้วเสร็จ
ใช้คำว่าเกือบนะค่ะเกือบนี่คือเหลือเยอะแล้วค่ะ ประตูหน้าต่างประตูห้องครัวประตูห้องน้ำไม่มีค่ะ
สำคัญไปกว่านั้นห้องน้ำภายในบ้านไม่มีแม้กระทั่งชักโครกฝักบัวอ่างล้างหน้า
เป็นห้องโล่งที่ไม่มีแม้กระทั่งร่องรอยการเจาะรูวางท่อ
ส่วนสภาพภายในบ้านค่ะมีรอยแตกร้าวยังไม่มีการต่อระบบไฟฟ้าด้วย
ส่วนฝ้าเพดานบริเวณด้านหน้าบ้านคือด้านนอกนะคะเป็นโพรงเลย
หลังบ้านบ่อเกลอะค่ะมีน้ำท่วมเต็มเลยค่ะ
เจ้าของบ้านเล่าว่าปีหกสามก็คือปีที่แล้ว
มีนายหน้าที่รู้จักกันมาถามเธอว่าอยากมีบ้านเป็นของตัวเองไหม
ในหน้าบอกว่าไม่เป็นไรไม่ต้องใช้ไม่ต้องใช้หลักฐานที่พูดมาเนี่ย
เอาแค่บัตรประจำตัวประชาชนแล้วก็ทะเบียนบ้านสามารถกู้ซื้อบ้านได้เลย
เธอก็เลยเอาตัดสินใจไปขอกู้ซื้อบ้านกับธนาคารแห่งหนึ่ง
เริ่มทำสัญญาสิบหกกันยายนค่ะยอดกู้หนึ่งล้านเก้าแสนบาท
ทางธนาคารเป็นผู้จัดหารับเหมาให้ด้วยก็คือปล่อยเงินกู้ด้วย
จัดหาผู้รับเหมาให้ด้วยและในการจ่ายเงินให้ผู้รับเหมานั้นแต่ละครั้ง
ธนาคารเป็นคนจ่ายโดยตรงเธอไม่ได้จับเงินเลยนะ
เธอบอกเธอมีหน้าที่เซ็นเท่านั้นแรกแรกไม่ได้เอกใจอะไร
แต่หลังเอ๊ะมาตรวจสอบความคืบหน้าการก่อสร้าง
มันไม่เหมือนที่คุยกันไว้ทำไมมันไม่เสร็จสักที
แล้วมีการลดสเปคลงทำงานไม่เรียบร้อย
พยายามติดต่อไปที่เจ้าหน้าที่ธนาคารนะคะ
แต่ถูกต่อว่ากลับมาทุกครั้ง
กระทั่งถึงช่วงเวลาที่เขามีการนัดหมายกันนะคะ
ว่าจะใกล้แล้วเสร็จประมาณ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ ในช่วงเดือนกันยายนที่ผ่านมา
มาตรวจบ้านค่ะเป็นแบบนี้ค่ะ
เหลืออีกหลายเปอร์เซ็นต์นะ ไม่ใช่สิบเปอร์เซ็นต์ที่เหลือนะคะ
โดยเหลือเงินให้เธอหนึ่งแสนบาทเพื่อใช้ในการก่อสร้างต่อ
ผู้จัดการที่มีการอนุมัติบ้านของเธอก็ย้ายไปที่สาขาอื่น

ต้องผ่อนบ้านที่ไม่ได้อยู่แบบนี้เดือนละ หนึ่งหมื่นห้าพัน บาทค่ะ แล้วเรามีลูกอีกสองคนเนาะ มันก็คือเออเราอยากจะมีบ้านเราตั้งใจเรามีความประสงค์ที่ว่า
เจ้าของบ้านบอกว่ามีผู้เสียหายลักษณะแบบนี้แปดรายค่ะ
หลังจากนี้จะทำหนังสือถึงธนาคารแห่งประเทศไทย

เพราะว่าที่ผ่านมามีการร้องเรียนไปยังสำนักงานใหญ่ของธนาคารที่ปล่อยกู้
แต่เรื่องก็เงียบหายไปค่ะเห็นใจเธอนะคะ